คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นความโศกเศร้า
และมีคำถามอยู่ในใจของผู้ที่เป็นสามีและเป็นพ่อของผู้ตาย นะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมจำได้แน่นอนนะครับเหตุการณ์ที่ชายหนุ่มคนหนึ่งเขาขี่จักรยานยนต์
พาแฟนสาวที่ท้องหกเดือนนะขี่ไปตามถนนเมื่อคืนวันก่อน
แล้วสุนัขตัดหน้า จักรยานยนต์ล้มก็ล้มกลิ้งตกลงข้างทางทั้งสองคนเลยนะครับ
ทั้งสามีแล้วก็ภรรยาที่ท้องหกเดือนแท็กซี่มาถึงเนี่ย
ชนแล้วก็ลากร่างภรรยาไป เสียชีวิตทั้งคู่นะครับ ใช่ค่ะ
ทั้งฝ่ายภรรยาแล้วก็ลูกที่อยู่ในท้องนะฮะ
แต่ยังไม่ได้เสียชีวิตทันที มันมีช่วงระหว่างรอตรงนี้ที่เป็นประเด็นสำคัญ ใช่
คือสามีของผู้ตายเนี่ยบอกว่าติดใจมาก
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุภรรยาผมอาการหนักนั่นแหละนะสาหัสแต่ยังไม่ตาย

กู้ภัยมาถึงมาช่วยนะรถฉุกเฉินมาถึง
แทนที่จะรับปุ๊บแล้วพาภรรยาผมส่งโรงพยาบาลทันที
หนักขนาดนี้เนี่ยเจ็ดสิบสองชั่วโมงเข้าฉุกเฉินที่ไหนก็ได้
แต่มีการถามหาแต่บัตรประชาชนแล้วก็ถามถึงสิทธิ์ว่ามีสิทธิ์อยู่ที่โรงพยาบาลไหน
แล้วก็พาไปที่ที่มันไกลกว่าที่ที่ควรจะไป

คือสามีบอกถามเป็นชั่วโมงถามเป็นชั่วโมงนะฮะ
ล่าสุดวันนี้เราตรวจสอบให้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

หนึ่งก็คือกู้ภัยที่ไปช่วยตอนแรก
กับสองรถฉุกเฉินที่มารับต่อไปโรงพยาบาล
มันมีความช้าแบบนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไร
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราที่ไปนั่งคุยด้วยตรงนี้นี่คือเจ้าหน้าที่ของทาง
กับลูกในท้องหกเดือนในวันนั้น ผู้ตายคือนางสาวนลินการประเสริฐนะครับซึ่งท้อง
หกเดือน คุณนวพลบอกว่าขอชี้แจงอย่างนี้
ตอนเกิดเหตุปุ๊บได้รับแจ้งเหตุพอไปถึงเนี่ย
นางสาวนารินยังมีชีพจรอยู่จริงคือยังไม่ตาย
ทางร่วมกระตันยูก็ได้ช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น
นำคนเจ็บขึ้นบนรถต่อสายออกซิเจนเพื่อยื้อชีวิต
ทั้งแม่และเด็กในท้องเพราะตอนนั้นได้ข้อมูลจากตัวของสามีแล้ว ค่ะ
ภรรยาเนี่ยท้องอยู่ด้วยแต่ทีมกู้ชีพของร่วมกระตันยู
ไม่มีอำนาจในการเคลื่อนย้ายผู้เจ็บซึ่งเป็นผู้ป่วยสีแดง
อันนี้เจ็บหนักถือว่าเป็นผู้ป่วยสีแดงทางร่วมกระตันยู
เคลื่อนย้ายไม่ได้ตามกฎหมายคือต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่แพทย์
ฉุกเฉินของทางโรงพยาบาลเนี่ยมารับตัวไปเท่านั้น
จากนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่แพทย์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลตากศิลป์
ก็เดินทางมาถึงเราเอ่ยชื่อนะครับเพราะว่าทางโรงพยาบาลตากศิลป
วันนี้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับ ใช่ค่ะเขาชี้แจงกันเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวท่านจะได้ฟังด้วยนะทางร่วมกับตันยูบอกว่า
เจ้าหน้าที่แพทย์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลตากศิลป์ก็เดินทางมาถึง
จากนั้นได้ยินเจ้าหน้าที่คนหนึ่งขอบัตรประชาชนของคนเจ็บ
จากแฟนนุ่มของคนเจ็บเพื่อจะได้ตรวจสอบสิทธิ์การรักษา
ก็มีการใช้เวลาสักพักหนึ่งในการตรวจสอบ
คุณนวพลบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นแล้ว คนเจ็บเนี่ยเริ่มหน้าซีดแล้ว
อาการไม่ค่อยดีแล้วก็พยายามเข้าไปช่วยถามเจ้าหน้าที่แพทย์ของโรงพยาบาลว่า
จะพาส่งโรงพยาบาลไหนแต่เจ้าหน้าที่ตอนนั้นก็ยังรอจะเอาบัตรประชาชนก่อน
อันนี้คุณนวพลบอกนะฮะ จนสุดท้ายเนี่ยพอตรวจสอบสิทธิ์กันเสร็จ
ถึงรู้ว่าคนเจ็บมีสิทธิ์อยู่ที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์
จึงต้องนำส่งโรงพยาบาลตามสิทธิ์ซึ่งมันไกลออกไปอีก
ทางคุณนวพลบอกว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลตากศิลป์ที่มารับตัวคนเจ็บเนี่ย
หรือจะเป็นเจ้าหน้าที่ก็แล้วแต่เนี่ยทำไมไม่นำส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุด
เพราะจุดเกิดเหตุเนี่ยมันมีโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้กว่าแล้วตามหลักการแพทย์หากเป็นผู้ป่วยสีแดงวิกฤตฉุกเฉินแบบนี้
ในเจ็ดสิบสองชั่วโมงแรกเขาสามารถรักษาได้ทุกโรงพยาบาลฟรีอยู่แล้ว เอกชนก็เข้าได้ อืม
แต่เจ้าหน้าที่ที่มาบอกว่าคนเจ็บยังปกติ และยังไหวอยู่
ทั้งทั้งที่คุณนวพลทางร่วมกระตันยูบอกว่าผมดูแล้วเนี่ยคนเจ็บอาการหนักมากเลยนะ
หนักมากถึงขั้นตอบคำถามถามอะไรไปเนี่ยตอบไม่รู้เรื่องแล้วปลุกก็ไม่ตื่นแขนขาก็ผิดรูป
แต่ทีนี้ทางร่วมกระตันยูเนี่ยบอกว่าผมขอชี้แจงข่าวหน่อยคุณนวพลบอก
เจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยแล้วส่งคนเจ็บล่าช้าเนี่ยทางร่วมกระตันยูตรงเนี้ยเราทำตามหน้าที่แล้วนะ
คือไปช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นนำขึ้นรถพยาบาลต่อสายออกซิเจน
แต่ทางเราไม่มีอำนาจตามหลักกฎหมายในการนำผู้ป่วยสีแดงเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลได้
อย่างเคสสีแดงเนี่ยจริงมันไปเคสไหนไปที่ไหนก็ได้ครับ
แต่พี่มองแล้วพี่ทักทวงไหมฮะว่าเอ้ยอันนี้ไม่
บอกแล้วให้ไปเกษมราชดีกว่าใกล้ๆนะไปเกษมราชไหมใกล้

สุดท้ายมาเสียชีวิต ก็ไป

เรามองว่าถ้าเกิดว่าเร็วกว่านี้เนี่ยคนไข้ก็มีโอกาส

เพราะเด็กมันโดนรถทับถูกไหมครับเพราะโดนทับทั้งตัว
คือถ้าไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์ของคนเจ็บในวันนั้น
ซึ่งสุดท้ายเขาเสียชีวิตเนี่ยมันอยู่ห่างเก้ากิโล
แต่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเนี่ยมันห่างอยู่สักสามกิโลครึ่ง

ทีนี้ฟังทางฝั่งของโรงพยาบาลบ้างนะ
เพราะว่ารถฉุกเฉินของโรงพยาบาลเนี่ยเขามารับนะฮะ
คือทางฝั่งโรงพยาบาลที่ถูกอ้างถึงเนี่ยบอกว่าโอ้โหมารับ
แล้วก็ตรวจบัตรประชาชนตรวจสิทธิ์ตรวจอยู่นานเหลือเกินเป็นชั่วโมง
แล้วก็ไม่ส่งโรงพยาบาลที่ใกล้อีกไปส่งโรงพยาบาลตามสิทธิ์ที่ไกลไปอีก
ทางโรงพยาบาลตากศิลป์บอกขอชี้แจงหน่อยครับขอชี้แจงแบบนี้นะ
นายแพทย์ชัยโชธนุตกุลนะครับท่านเป็นเลขานุการคณะกรรมการข้อร้องเรียน
ของโรงพยาบาลตากศิลป์ชี้แจงว่าแบบนี้
คืนวันเกิดเหตุ กู้ภัยของร่วมกระตันยูเนี่ยประสานมา
เพื่อขอรถฉุกเฉินเนี่ยตอนเที่ยงคืนยี่สิบห้านาที
ซึ่งวันนั้นมันเข้าสู่ยี่สิบห้าตุลาคมแล้วนะ
ซึ่งทางโรงพยาบาลตากศิลป์ใช้เวลาเพียงสิบหกนาที
คือประมาณเที่ยงคืนสี่สิบเอ็ดนาทีก็ไปถึงจุดเกิดเหตุ
หลังจากนั้นใช้เวลาอีกเพียงหนึ่งนาทีคือตอนเที่ยงคืนสี่สิบสองนาที
รถก็พาผู้ป่วยไปถึงโรงพยาบาลราชพิพัฒน์
และ ไปถึงที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล ตอนตีหนึ่งสองนาที
หรืออีกยี่สิบนาทีต่อมา
ก็คือประมาณว่าไปถึงเนี่ยนาทีเดียวออกเลย

ไปถึงปุ๊บนาทีเดียวออกเลย
แต่ว่าไปถึงโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เนี่ยที่เขามีสิทธิ์

ทีนี้ประเด็นที่ญาติเขาสงสัยว่าอ้าว
แล้วทำไมไปส่งโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เอาละ

แต่มันห่างจากจุดเกิดเหตุตั้งเก้ากิโลเมตร
ทำไมไม่ส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีโรงพยาบาลเกษมราช
ห่างแค่สามกิโลเมตร
ครึ่งเพราะว่ารถฉุกเฉินเขาก็ไม่ได้ว่าวิ่งเร็วใช่ไหมคุณเขียนมาสอน
ยิ่งมีผู้ป่วยเขาก็ต้องวิ่งแบบระมัดระวังในความเร็วพอประมาณ
ทางโรงพยาบาลตากศิลป์บอกว่าทางศูนย์เอราวันเนี่ยจะเป็นผู้ประสาน
ซึ่งพอดูจากโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดแล้วมีศักยภาพเพียงพอในการดูแลผู้ป่วยเนี่ย
ก็เลยมองว่าโรงพยาบาลตามสิทธิ์เนี่ยเขาสามารถที่จะดูแลได้
ก็เลยไปส่งโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ที่อยู่ห่างไปเก้ากิโล
ทีนี้คำถามที่ว่ามีการขอบัตรประชาชนและตรวจสอบสิทธิ์กันเป็นชั่วโมงเนี่ย
ทางโรงพยาบาลตากศิลป์ขอยืนยันว่าไม่มีการรีรอนะฮะ
ในระหว่างนั้นเนี่ยมีขั้นตอนการนำส่งการประสานเรื่องการดูบัตรประชาชน
ตรวจสอบสิทธิ์อะไรเบื้องต้นของผู้ป่วยเนี่ยอันนี้มีการตรวจสอบ
แต่ไม่ได้เป็นชั่วโมงแค่นาทีเดียวรถก็ออกแล้ว
ส่วนที่ผู้เสียหายบอกว่าที่สามีของคนตายนะฮะของคนเจ็บคนตายเนี่ยบอกว่า
มีเจ้าหน้าที่เนี่ยพูดกับสามีคนเจ็บบอกถ้าไม่มีบัตรประชาชนเนี่ย
หากภรรยาคุณเป็นอะไรไปคุณต้องรับผิดชอบนะ ทางโรงพยาบาลตากศิลป์
บอกว่าอาจจะเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดหรือมีความเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง

การขอบัตรประชาชนหรือว่าเอกสารเนี่ยก็ขออนุญาตในระหว่างที่รถเคลื่อนเคลื่อนที่ไปด้วยนะครับโดยขอทางโทรศัพท์นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้มีการหยุดหรือว่า ไม่สามารถส่งได้ครับคือส่งไป ขอไประหว่างกระบวนการเคลื่อนย้ายนะครับ
เรื่องการประสาน โรงพยาบาลที่ส่งเนี่ยเป็นศูนย์เอราวัณจะเป็นผู้ประสานนะครับว่าอย่างที่บอกไปว่าเขาก็จะดูว่าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดที่มีศักยภาพดูแลผู้ป่วยได้นะครับก็

ก็ตามที่สามีของผู้ตายเขาสงสัย นะทั้งกู้ภัยแล้วก็รถฉุกเฉินของโรงพยาบาลเราก็ไปหาคำตอบมาให้ ค่ะ

ตามรถของภรรยาที่นั่งรถฉุกเฉินไปเนี่ยผมก็นั่งตามไปที่หลัง
แต่ปรากฏว่าผมเนี่ยไปถึงโรงพยาบาลก่อนรถของภรรยาจะมาถึงอีก
ซึ่งมาทราบต่อมาว่ารถที่พา ภรรยาผมที่บาดเจ็บเนี่ย
ก่อนจะมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยยังไปแวะโรงพยาบาลอื่นก่อนด้วยนะ
เพื่อจะไปตรวจสอบชื่อว่ามีสิทธิ์รักษาโรงพยาบาลนั้นไหม
แล้วถึงจะมาส่งที่โรงพยาบาลสุดท้ายที่มาถึงแล้วก็เสียชีวิต
คุณปายเขายืนยันว่า อาสาสมัครทางกู้ภัยที่มาช่วยกับรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลที่มารับ
อันนี้คนละส่วนกันทางร่วมกระตันยูเนี่ยมาถึงเนี่ยช่วยเหลือเต็มที่ช่วยเหลืออย่างดีทุกอย่าง
แต่ที่เขาติดใจเนี่ยคือในส่วนของรถฉุกเฉินของโรงพยาบาล
อาสาเป็นพยานได้ครับมีอาสาได้ยินเพราะผมใช้เบอร์อาสา โทร
ผมเปิดลำวงเขาบอกว่าถ้าคุณไม่มีบัตรประชาชนหรือเลขสิบสามหลัก
ถ้าแฟนคุณเป็นอะไรไปอะคุณรับผิดชอบนะ อาสาก็งงอ้าวทำไมหมอพูดแบบนี้หมอ
หมอพูดอย่างนี้ได้ยังไงคือเขาไม่มีสิทธิ์จะพูดผมอย่างนี้
เพราะผมไม่ใช่หมอผมจะรับผิดชอบแฟนผมได้ยังไง
อาจจะต้องส่งให้ก่อนเพราะว่าแฟนผมปางตาย

เขามาถึงเนี่ยตื๊ดหนึ่งนาทีออกส่งมันเป็นไปไม่ได้ครับ อะก็

แต่ละฝ่ายที่เราไปสอบถามมาวันนี้นะครับ

ตอนนี้จิตใจก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะฮะ
ก็สูญเสียทั้งภรรยาแล้วก็ลูกในท้องนะครับ
แล้วตอนนี้อยากให้คู่กรณีคือคนขับรถแท็กซี่
ที่ชนภรรยาเนี่ยแล้วก็ลากไปในวันนั้นเนี่ย

หลังภรรยาเสียชีวิตเมื่อคืนตอนตีสาม
รู้สึกเหมือนมีใครเอานิ้วมาจี้ที่เอว

ซึ่งปกติ ภรรยาของคุณปายเนี่ย
แกล้งแบบนี้ตอนอยู่ด้วยกัน
ก็เลยเชื่อว่าวิญญาณของภรรยากับลูกสาวเนี่ย
อาจจะยังไม่ไปไหนอาจจะยังอยู่กับเขานะครับ
อันนี้เราคุยกันก่อนที่คุณปายวันนี้จะบวชให้กับภรรยาแล้วก็ลูกที่เสียชีวิตนะฮะ
นี่ฮะตอนนี้ก็บวชเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันคุณแม่ของผู้ตายนะครับ
บอกว่าต้องเสียทั้งลูกสาวแล้วก็หลานสาวที่อยู่ในท้องก็ช้ำใจมาก
แต่ทีนี้คุณแม่บอกยืนยันเลยมันมีเรื่องเกิดขึ้นจริง
ตอนที่รับศพออกมาเรียบร้อยไปติดต่อวัดเพื่อจะนำศพลูกกับหลานไปทำพิธีเนี่ย
มันเจอเรื่องเจ็บช้ำน้ำใจเข้าไปอีก
ไปเจอสองวัดดังสองวัดแรกที่ไปติดต่อปฏิเสธไม่รับศพลูกสาวทั้งสองวัด
คือขอยืนยันว่าเจ้าอาวาสด้วยนะคุณแม่เขาบอกเจ้าอาวาสของวัดทั้งสองให้เหตุผลว่า
ศพแบบนี้ตายทั้งกลมวิญญาณจะเฮียนมากขอไม่รับก็แล้วกัน
สุดท้ายก็ได้มาตั้งศพที่วัดบางสแก่นะครับ
นี่ฮะที่ทางวัดเนี่ยได้รับศพเอาไว้ทำพิธี
พรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจศพเวลาสิบสามนาฬิกา
หลวงพ่อเขาพูดว่าเขาให้รับแค่ลูกสาวคนเดียว
เด็กที่วัดไม่มีวัดไหนที่เขาเผาเด็ก
นอกจากก็เอาไปฝังเขาบอกว่ามันเฮียน
ใช่เขาบอกว่ามันแรงมากนะคนตายท้องกลมแล้วมาตายโดยที่เป็นอะไรอะ
เหมือนตายทางท้องถนนคนตายทั้งกลมมันเฮียนนะอะไรอย่างนี้

อยากให้ตำรวจเร่งรัดคดีเร็วอะค่ะ
ช่วยเอาคนที่ชนลูกสาวเนี่ยมาพบหน่อยอะไรหน่อย
แล้วก็ขอให้ไก่เกลียดขอให้มันเร็ว
เพราะว่ายังไงก็สงสารถือว่าสงสารน้องบ้าง
นี่คุณแม่ของผู้ตายยืนยันกับเราสองวันแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะเมื่อวานคุณผู้ชมก็ถามมาเยอะว่าคุณแม่วัดไหนบอกได้ไหม

แต่ก็ยืนยันว่าถูกปฏิเสธมาจริงสองวัดไง
บอกจะรับแต่ศพแม่ศพเด็กไม่รับ ค่ะ
มีวัดที่คิดอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยใช่ไหม
ความจริงวัดต้องเป็นที่พึ่งของญาติโยมใช่ไหม

ไม่ใช่บอกโอ้อย่างนี้ไม่เอาหรอกศพเฮียน
มาอ้างความเฮียนนี่ไม่มีอะไรที่จะฟังขึ้นเลยนะคะ
อืมอ่าสุดท้ายวัดบางสแก่นะครับที่วัดท่านก็รับดูแลให้เรียบร้อยนะฮะ

พรุ่งนี้จะชาปนกิจศพนี่ฮะศพของหนูน้อยแล้วก็คุณแม่นะครับ
ทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับสนหลักสองนะครับแจ้งข้อหากับคนขับรถแท็กซี่
ก็คือขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ตอนนี้ก็ ให้ประกันตัวไปนะครับปล่อยตัวไปเนื่องจากไม่ได้หลบหนีนะครับตอนที่เกิดเหตุ
และกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็พยานแวดล้อม
นะเดี๋ยวเสร็จสิ้นงานศพพอสามีแล้วก็คุณพ่อของผู้ตาย ได้ศึกออกมาเนี่ย
ก็จะให้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทางตำรวจบอก